วันแห่งความรักคนที่มีความรักแต่ยังไม่แต่งงาน
หรือคนที่ยังไม่มีความรักอาจจะเหงาหน่อย
ก็เลยจะทำให้เหงาหนักกว่าเดิม
ความตาร้อนเยอะหน่อย อิจฉาเขาไปหน่อยเขามีคู่หนึ่งเขาไปขอการแต่งงานในค่าย
เป็นยังไงไปชมภาพกันเลยครับ มี กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับ แฟนของผมเองนะครับ ก็ตั้งแต่เข้าทหารมานะครับ ก็แฟนมาเยี่ยมทุกวันเลยนะครับ ผ่านไปด้วยกันนะครับ ก็มีเหนื่อยกันบ้างด่ากันบ้าง

แฟนสาวแต่งงาน อ่าทีนี้เปิดเปิดมามีอะไรนอกจากข้าวเหนียวป่ะ ค่ะ เออ คุณผู้ชม มันไม่ได้มีข้าวเหนียว มันเป็นแหวน
เอาจริงเหรอ เป็นแหวนแต่งงานแทนใจ
สายกระติ๊บเพราะว่าก็เป็นลูกอีสานนะเนอะ

เป็นนาทีแห่งความสุขของพลทหารวิรพัฒน์พงแสน
ยิ้มแก้มปรีกันไปนะมีการเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวก็คือนางสาว
วันที่เขาขอแต่งงานมันเป็นวันที่จัดงานให้ทหารเกณฑ์ผลัดใหม่
ที่ผ่านการฝึกขั้นต้นไป
จากการฝึกของทหารมณฑนทหารบกที่ยี่สิบสองค่ายสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบล
มีโอกาสได้พบปากกับญาติพี่น้องก็มาหามานั่งกินข้าวกัน

ให้กำลังใจในการที่ไปรับใช้ชาติ
ก็มีการออกไปยืนพูดหน้า
ห้องที่เขาไปเจอกันก็เลยแบบพูดความในใจ
แล้วก็เอาแหวนทองวงน้อยใส่กระติ๊บข้าวเหนียวไป

ก็ไม่น้อยก็ไม่น้อยก็เก็บเงินซื้อทองให้แฟนนะฮะ
ขอด้วยกระติบข้าวเหนียวเลยสวมแหวนให้ที่นิ้วนางข้างซ้าย
นะฮะเพราะว่าเขาเก็บหอมรอมริบมาจากอะไรรู้ไหม

ไม่ใช้ที่ได้มามันไม่มากไม่มาย
จะไปซื้อแหวนทองขอสาวแต่งงานคุณผู้ชม

วันของความรักปีนี้ขอผู้หญิงคนนี้แต่งงานซะเลย

ดเมื่อไหร่ขอแต่งงานทันที

คนที่ไปร่วมงานก็ประทับใจกันมาก

ใช้โอกาสในช่วงของวันแห่งความรัก

หลังจากพ้นการเป็นทหารเกณฑ์กันไป

มีผู้หญิงเข้าไปโอ้ยจูบกันด้วย

หวานกันไป ก็ชื่นมื้น
ทุกคนก็เลยแบบอะยินดีกับเขาด้วย
นี่มองแฟนด้วยความแบบว่า

หอมกันไปคนโสดก็อิจฉากันไป
เห็นภาพแล้วยิ้มแก้มปรีเลยอะ